บรรยากาศนี่เรื่องของเจ็ดวันแห่งความปลอดภัย
แล้วก็บรรยากาศการเดินทางกลับมาทำงาน

วันนี้เนี่ยหลายบริษัทอาจจะยังปิดอยู่
พรุ่งนี้จะเริ่มเปิดทำงานแบบเต็มรูปแบบ
ไปดูถนนสายต่างกันหน่อยค่ะ

นี่ค่ะบรรยากาศล่าสุดของมิตรภาพเมื่อเช้าเนี่ย
ตรงแยกตลาดแคร์ที่นนสูงของโคราช

ก็มีคนทยอยเดินทางกลับกรุงเทพอย่างต่อเนื่อง
แต่คุณดิฉันว่าวันอาทิตย์ส่วนหนึ่ง
ก็ทยอยกลับมาแล้วไม่ได้แออัดกันมากนักนะคะ
เพราะฉะนั้นถนนก็ยังคงคล่องตัว

รถเยอะคล่องตัวทำความเร็วได้สักประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ทั้งวันวันนี้น่าจะมีคนทยอยเดินทางกลับ
แล้วก็ปริมาณรถอาจจะเพิ่มมากขึ้นช่วงบ่ายช่วงเย็นนะคะ
ส่วนสถานีขนส่งผู้โดยสารแห่งที่สองนครราชสีมา
ก็มีคนเดินทางมาบขสไม่ขาดสายเลยค่ะ อย่างจุดขายตั๋วรถที่จะเดินทางกลับกรุงเทพเนี่ยคนมาต่อรอคิวซื้อตั๋วเป็นจำนวนมาก และจุดขายตั๋ว
ออกเส้นไปทางชนบุรีไปทางระยองไปทางจันทบุรี
คนก็มารอต่อแถวรอซื้อตั๋วกันเป็นจำนวนมากเหมือนกันนะคะ
ส่วนสภาพการจราจรบนถนนทางหลวงหมายเลข ยี่สิบสี่ สายโชคชัยเดชอุดม
ช่วงระหว่างอำเภอนางรองบุรีรัมย์เนี่ยก็ยังมีรถที่เข้ากรุงเทพอย่างต่อเนื่อง
แต่ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับเมื่อวานเนี่ยคุณ
เมื่อวานเนี่ยแน่นกว่านี้นะอาจจะเป็นเพราะว่าปีนี้พอหยุดยาวหลายวัน
แต่ละคนเขาจะวางแผนการเดินทางแล้วค่ะ
ไปเที่ยวเท่านี้กลับเท่านี้เผื่อเวลาไว้หน่อย
ปริมาณรถที่จะเดินทางกลับเนี่ยหลังจากนี้ไปก็น่าจะบางตา
แล้วก็กลับสู่สภาวะปกติในวันพรุ่งนี้นะคะ
ทีนี้เราไปดูจากเหนือบ้าง จากเหนือกลับเข้ากรุงเทพเป็นยังไงบ้าง
ถนนสายหลักขาเข้าทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดนครสวรรค์พิษณุโลก
แล้วก็ถนนพหลโยธินเส้นนครสวรรค์กำแพงเพชรเนี่ยนะคะ
ยังคงมีรถเดินทางกลับกันต่อเนื่องค่ะ
สามารถใช้ความเร็วได้ดีการจราจรไม่ติดขัดนะ

ส่วนบริเวณสี่แยกเดชาติวงศ์ปริมาณรถก็ค่อนข้างบางตาค่ะ
แต่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ยังคงเตรียมพร้อมรับปริมาณรถที่บ่ายนี้อาจจะมีเพิ่มขึ้น
เย็นค่ำเนี่ยอาจจะมีมากขึ้นหน่อย
เพราะว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสุดท้ายแล้วในการเดินทางกลับนะคะ
ซึ่งก็คาดว่ายังมีรถเดินทางกลับเข้ากรุงเทพอีกเป็นจำนวนมาก
ยังไงช่วงนี้จะขับรถขับราขากลับเนี่ยก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ

คุณผู้ชมฮะดูตัวเลขหน่อยครับสถิติของเจ็ดวันอันตรายนะฮะ
เพราะว่าวันนี้ถือว่ามีการเอาตัวเลขของวันที่หกนะคุณนะ
ก็คือวันที่หกของโครงการรณรงค์สิบหกเมษายน

คืออุบัติเหตุเกิดขึ้น สองร้อยหกสิบสาม ครั้ง มีผู้บาดเจ็บนะฮะ สองร้อยหกสิบแปด ราย
แล้วก็ผู้เสียชีวิตสามสิบหกศพนะฮะ
จังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดก็คือกาญจนบุรีนะครับ
จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสูงสุดก็คือกรุงเทพมหานคร
และจังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสูงสุดนะฮะก็คือชุมพรนะครับ
ส่วนสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุสูงสุดก็คือขับรถเร็วเกินกำหนดนะฮะ
ดื่มแล้วขับแล้วก็ขับตัดหน้ากันกระชั้นชิด
ยานพานะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดก็เป็นรถจักรยานยนต์แหละครับ
สถิติอุบัติเหตุสะสม หก วันคุณ สิบเอ็ดถึงสิบหก เมษายนนะครับ
ก็รวม สองพันแปด ครั้งผู้บาดเจ็บ สองพันห้าร้อย ราย
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตสองร้อยสามสิบหกรายนะครับ
ก็ต้องรอดูตัวเลขอีกหนึ่งวันนะคุณนะ
ก็คือตัวเลขของของวันนี้นะครับ